ดิฉันมีความเคลื่อนไหวที่จังหวัดตราดซึ่งก็เจอฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องทั้งวันทั้งคืนนะคะ
น้ำป่ามาเหมือนกันนะคะไหลเข้าท่วมเกาะช้างเมื่อกลางดึกแล้วก็
มีอีกจุดหนึ่งเนี่ยมีดินสไลด์ทับบ้านคน
ตอนหกโมงครึ่งค่ะเกิดเหตุดินสไลด์จากเขาคลองพร้าว
ลงมาทับอาคารห้องแถวหน้าโรงแรมคลองพร้าวรีสอร์ท
ตรงนี้เป็นห้องแถวแปดห้อง
ร้านนวดของนางบังออนมากศรีอายุ ห้าสิบสาม ปี พังเสียหายค่ะ ครับ
แล้วห้องที่ติดติดกันซึ่งเป็นห้องเช่า
ก็เสียหายด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
อาคารห้องแถวเสียหายไปสามห้อง
มีผู้บาดเจ็บสามรายแล้วหนึ่งในนี้ค่ะ
ก็คือนางนวลชัยพิมพาคุณยายท่านนี้อายุเจ็ดสิบเก้าปี
เป็นแม่ของนางบังออน กำลังนอนอยู่ในห้อง
เจอเหตุการณ์แบบนี้ได้รับบาดเจ็บนะคะ
ตอนที่กู้ภัยเข้าไปก็ต้องงัดเข้าไปช่วย
เพื่อที่จะพาตัวคุณยายส่งโรงพยาบาลนะคะ
คุณยายนางบังออนเนี่ยเล่าทั้งน้ำตาบอกว่า
เกาะช้างฝนตกตั้งแต่เมื่อวานจนถึงเช้า

กินข้าวอยู่ในห้องนอนถูกตู้เย็นทับค่ะ

ส่วนแม่ที่นอนห้องติดกันก็ถูกเครื่องไฟฟ้า
ที่อยู่ในร้านเนี่ยทับร่างกู้ภัยชาวบ้าน
ต้องช่วยกันงัดสิ่งของช่วยแม่ออกมาได้

เลยค่ะหนู หนูหนูนึกหนูนึกสภาพหนูไม่ออกว่าหนูเห็นหนูหนูเห็นแต่คอแม่ หนูเห็นแต่คอแม่หนูนึกว่าแบบ ดีว่าที่ ที่คอแม่ยังกระดิกได้อยู่ แต่
แต่ในภาพนั้นหนูหนูนึกไม่ออกหนูนึกอะไรไม่ออก
ยกอะไรได้จนกว่ากู้ภัยมาแล้วถึงเอาแบบเอาออกทีละชิ้นอะพี่
ล่าสุดนะคะนายสัญญาเกิดมณีนายก

หมู่เกาะช้างเจ้าหน้าที่การไฟฟ้า
เอาเครื่องจักรกลไปรื้อดินและหินที่ถล่มทับผิวจราจร
บนถนนสายคลองสนหาดทรายขาว
เพราะว่าหลังเกิดเหตุดินสไลด์ลงมาเนี่ย
ต้นไม้เสาไฟฟ้าก็โค้นล้มแล้วมันก็ลงมาบนถนนเนี่ยค่ะ
ถนนสายนี้มีจุดดินถล่ม สี่ จุดนะคะ
ดินหินทับถมผิวจราจรแล้วก็ถนนซุดตัวด้วย

ถูกดินสไลด์ลงไปทับถมด้วย
นะคะเทศบาลตำบลเกาะช้างตอนนี้ก็ต้องอพยพผู้คน
ออกจากพื้นที่กว่า ยี่สิบ ครอบครัวค่ะ ครับ
รองนายกเทศมนตรีตำบลเกาะช้างบอกว่า
เหตุการณ์ฝนตกหนักและดินสไลด์ที่ต้องบอกว่าหนักที่สุด
ในรอบปีครั้งนี้วัดน้ำฝนได้ถึง สามร้อยหกสิบ มิลลิเมตร

บนถนนสายบ้านคลองสนโรงแรมอายปุระรีสอร์ทแอนด์สปานะคะ
ที่บ้านคลองสนที่มีดินสไลด์ทับถนนอีกหลายจุดเช่นกันค่ะ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะช้าง
เร่งช่วยเหลือและประสานไปทางจังหวัด
เพื่อประกาศให้จุดนี้เป็นพื้นที่เสี่ยงภัยพิบัติ
แล้วก็จะได้จัดหางบประมาณมาซ่อมแซมช่วยเหลือประชาชนต่อไปค่ะ
นี่ดูกระแสน้ำที่มันยังคงหลงเหลืออยู่นะคะ